ตำรวจสอทตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ไปรวบตัวแอดมินเพจลามกอนาจารย์ค่ะ
เพราะว่ามีผู้เสียหายเข้าไปร้องเรียนเรื่องนี้

ไปตรวจพบทั้งภาพทั้งคลิปนะคะอนาจารย์กว่า ห้าหมื่น ไฟล์นะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการติดตามรวมทุกเพจนะคะ
กว่า สองแสนรายทีเดียวคุณสืบสกุลค่ะ
ตำรวจไปจับกลุ่มที่เห็นในภาพนี่คือนายชาติพลนะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นแอดมินพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะเป็นเจ้าของเพจนี้ล่ะค่ะ
เป็นเพจลามกอนาจารย์นี่ขึ้นให้ดูแล้วค่ะ
มียอดผู้ติดตามกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน ราย
ที่ห้องพักในอาคารเคหะชุมชนบ่อนไก่เขตปฐุมวัน

แล้วก็ไปขออนุมัติหมายค้นสารอาญากรุงเทพใต้ไปตรวจค้นสถานที่นี้
เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงไปร้องขอให้ตำรวจช่วยหาตัวเจ้าของเพจแอดมินนี้หน่อย
มีการโพสต์รูปและคลิปวิดีโอของเธอ
เป็นภาพโป๊เปลือยต่อสาธารณะบนอินเทอร์เน็ตเธอเสียหายค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นเพจลามกอนาจารย์จริง
แล้วก็คนทั่วไปเข้าถึงได้ด้วยนะคะ
ก็เลยเห็นช่องทางรายได้จากการเป็นแอดมิน
ก็เลยเปิดกลุ่มลับเพื่อจำหน่ายทั้งภาพและคลิปโป๊นะคะ
ซึ่งเป็นเพจลามกอนาจารย์อีกเจ็ดเพจ โอ้โห
ผู้ติดตามรวมกว่า สองแสนรายด้วยการเปิดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนี่เองนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการรับจ้างโปรโมทเว็บพนันออนไลน์อีกกว่าสิบเว็บหารายได้เสริมด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะก็มีทั้งกลุ่มลับนะคะจำหน่ายภาพโป๊คลิปโป๊มีภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งไปหลายข้อหาเลยค่ะ
นำเข้าผลิตเผยแพร่สื่อลามกอนาจารร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนเล่นพนันออนไลน์นะคะ
แล้วก็มีของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสนลุมพินี
ให้มาร้องทุกข์ดำเนินคดีเพิ่มนะคะในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ก็รวบตัวได้นี่เพจใหญ่เลยนะคะ ค่ะ ครับ